การเมืองไม่มีพักลงพื้นที่กันยกใหญ่

ทุกคนก็อยากช่วงชิงคะแนนเสียงจากอีสานด้วยกันทั้งสิ้น
ทำไมต้องรีบลงพื้นที่
เพราะเหลืออีกหกสิบหกวันนับจากวันนี้นะ

ความเคลื่อนไหวแต่ละพรรคแต่ละคนจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ เข้าสู่สัปดาห์ที่สามของเดือนแรกปี สองพันห้า
นับจากวันนี้ สิบหก มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เหลือเวลาอีก หกสิบหก วันที่จะเป็นวันที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ทำให้แต่ละพักเอิมระเหยไม่ได้
พักจึงออกแอคชั่นกันเต็มคราบ

จึงจัดทัพมุ่งหน้าสู่แผ่นดินอีสาน

เมืองหลวงของคนเสื้อแดงอุดรธานี
นำทีมโดยอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์

ในกองเปิดเวทีปราศัยใหญ่ตอกย้ำต้องแลนด์สไลด์เท่านั้นเพื่อเปลี่ยนแปลงแปดปีแห่งความยากจนที่ประชาชนต้อง
ประสบพบมา เราต้องแลนด์สไลด์ครับ เราไม่แลนด์สไลด์ไม่ได้

ที่เป็นอำนาจสูงสุดในการปกครอง

มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภาเนี่ย
ยังจะถูกบิดเบือนนะครับ
ยังจะถูกแย่งชิงได้ตลอดเวลา

เพราะฉะนั้นเนี่ย

จะได้รัฐบาลที่เป็นของ
พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง

ปักทงบนแผ่นดินที่ราบสูงเท่านั้น

ที่นำโดยเจ๊หน่อยคุณหญิงสุดามรัฐเกยุราพันธ์

โดยพาไพร่พลไปปราศัยที่กาลสิน

ชูความเป็นเลือดแท้ลูกอีสาน

ปลดสัญญาธาตุจากในทุนพลังงาน
ที่ถูกสูบเลือดสูบเนื้อ

ในราคาที่แพงเกินจริง

วันหยุดสุดสัปดาห์พาลูกพัก

กับประชาชนหลายพื้นที่

เมืองหลวงทั้งฝั่งทนและฝั่งพระนคร

ตอนนี้ผมคิดว่าทุกภาคการเมืองลงพื้นที่ด้วยกันทั้งหมด
เพราะว่าอย่างที่บอกเรามา kick off
แต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไปตามนั้น
ส่วนพลังประชามรัฐพักลุงป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณเห็นเงียบแต่ก็แอบฟาดเรียบเหมือนกัน
วันก่อนไปอ้อนชาวมหาชัยและแม่กลอง วันนี้พาทีมงานขึ้นเหนือไปเมืองรถม้าและพะเยา
แต่ไฮไลท์อยู่ที่คนที่มาต้อนรับไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคนนั้นก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
แม้ว่าตอนนี้ตัวยังอยู่กับพักเศรษฐกิจไทยแต่ใจไปอยู่กับพลังประชามรัฐเรียบร้อยแล้ว
มั่นอกมั่นใจด้วยว่าลุงป้อมนี่แหละที่จะเป็นนายกคนที่สามสิบ
นี่เป็นเพียงการขยับตัวของพักการเมืองบางส่วนนับจากนี้เป็นต้นไปเราจะเห็นการเคลื่อนไหวที่ชิงจังหวะและโอกาสมากขึ้น
เพราะอายุของรัฐบาลเหลือน้อยลงทุกวันขึ้นอยู่กับว่าใครจะฉกฉวยโอกาสคะแนนได้ดีกว่ากัน
วันนี้อาจเป็นเรื่องของกระแสแต่วันหน้าอาจเป็นเรื่องของกระสุนก็ได้ที่จะเป็นตัวพลิกเกม
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน